ไปต่อกันที่จังหวัดเลยนะครับมีหนุ่มนิรนามคนหนึ่งบุกเข้าไปที่บ้านพักของผู้หญิง
ถอดเสื้อแก้ผ้าไปมุดอยู่ใต้เตียงเขา
รอจังหวะให้ผู้หญิงเจ้าของห้องกลับไปถึงห้อง
แล้วมุดออกมาไปข่มขืนเขาคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยผู้หญิงเขาดิ้นเขาสู้
ผู้ชายหนีออกไปวิ่งทั้งที่เปลืออยู่นะ
หนีออกไปเลยคุณผู้ชมนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักไม่มีเลขที่ในพื้นที่บ้านฟากเลยนะครับ
อยู่ที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะฮะ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองปี
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองเลยบอกว่าเนี่ยนะ
มีคนร้ายงัดระเบียงหลังบ้านแล้วไปแอบอยู่ใต้เตียงนอน
พอเข้าไปใช้มีดข่มขู่หวังจะข่มขืน
แต่ผู้เสียหายขัดขืนต่อสู้คนร้ายก็วิ่งหนีไปด้วยความมืด
แล้วก็ไปด้วยสภาพที่เปลือยกายเพราะว่าเขาแก้ผ้าหมดเลยนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าตนเองทำงานอยู่ที่ร้านอาหารในตัวเมืองเลย
หลังเลิกงานประมาณสักตีสี่ก็กลับถึงที่พัก
พอเปิดประตูเข้าไปเอ๊ะทำไมไฟในห้องมันเปิดอยู่
ปรากฏว่าเปิดยังไงก็ไฟในห้องเนี่ยมันก็เปิดอยู่นะฮะ
แต่จู่เนี่ยนะฮะก็มีผู้ชายอายุสามสิบปีเนี่ยสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ย
สภาพเปลือยกายคานออกมาจากใต้เตียงนอนของตัวเธอเองนะครับ
แล้วก็เอามีดทำครัวยาวสักหกนิ้วปรีเข้าไป
ฉุดกระชากเข้าไปในห้องหวังจะข่มขืน
หญิงสาวผู้เสียหายก็เลยขัดขืนต่อสู้อยู่สักประมาณสิบนาทีครับ
ก็มีการตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนข้างห้อง
คนร้ายก็เลยทิ้งมีดแล้ววิ่งหนีหายไปในความมืดสภาพเปลือยเปล่า
เสื้อผ้าเอาไว้นะเป็นเสื้อยืดแขนยาว
กางเกงกีฬาสีดำรองเท้าแตะแล้วก็กางเกงในสีแดง
ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะครับ
ส่วนผู้เสียหายก็บาดเจ็บมีแผลเล็กน้อยที่บริเวณแก้มซ้ายนะครับ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
หลังบ้านเป็นไม้ฝาเชอร่ามันงัดง่ายนะครับ
แล้วก็งัดประตูห้องเข้าไปนอน
แล้วก็แก้ผ้าแก้ผ่อนมุดเข้าไปนอนอยู่ใต้เตียงครับ
รอให้เจ้าของห้องกลับมาหวังจะข่มขืนเขา
แต่คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าผู้เสียหายอยู่ห้องคนเดียว
ติดตามความเคลื่อนไหวมานานแล้วก็อยากจะข่มขืน
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมาตอนนี้ก็กำลังตามจับกลุ่มเพื่อน
นำตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ เบรกนี้นี่เป็นเรื่องความทุกข์ใจ
เป็นภัยระวังตัวของสาวจริงนะคะ